นักข่าวของเรายังคงติดตามให้นะคะเรื่องของการจราจรการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวเดินทางท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้นะคะช่วงสงกรานต์ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยรถจะหนาแน่นแต่พอช่วงดึกๆแบบนี้ก็เริ่มจะโล่งนะคะเส้นทางสู่ภาคอีสานเนี่ยรถเคลื่อนตัวได้ดีรถไม่ติดแล้วนะคะส่วนมุ่งสู่ภาคเหนือเนี่ยรถก็เบาบางลงแล้วติดตามจากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
กิโลเมตรที่ห้าสิบแปดค่ะเชิญคุณพลอยสจีค่ะ ค่ะและจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณถนนพหลโยธินค่ะช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดนะคะ
ขณะนี้นะคะตำรวจค่ะได้มีการเปิดช่องทางพิเศษนะคะที่บริเวณกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดนะคะ
ที่อาจจะติดขัดสะสมได้นะคะขณะเดียวกันค่ะหากคุณผู้ชมนะคะ
ที่จะเดินทางไปยังภาคเหนือนะคะที่บริเวณสายบางปะอินนั้นนะคะ
ก็สามารถสบายใจได้เลยค่ะเนื่องจากว่าขณะนี้นั้นนะคะ
รถก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เบาบางลงแล้วค่ะ
ค่ะบรรยากาศสดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ
ก็คือที่บริเวณถนนพะหนโยธินนะคะช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดค่ะ
เส้นทางมุ่งสู่ภาคอีสานนะคะไปยังจังหวัดสระบุรีและโคราชค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะตำรวจทางหลวงเองค่ะ
ก็ได้มีการเปิดช่องทางพิเศษนะคะที่บริเวณนี้ค่ะ
ตั้งแต่กิโลเมตรที่ห้าสิบแปดค่ะซึ่งเป็นจุดที่คุณผู้ชมเห็น
ไปจนถึงกิโลเมตรที่แปดสิบห้านะคะเพื่อที่จะระบายรถไม่ให้มีหางแถวติดสะสมค่ะ
โดยรถทั้งหมดนะคะจะถูกระบายเข้าช่องทางพิเศษค่ะ
จากวิ่งได้ห้าช่องทางนะคะจะสามารถวิ่งได้ทั้งหมดแปดช่องทางด้วยกันค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันนะคะ
ยุธยานะคะที่ได้มีการมาร่วมนะคะดูการจราจรบริเวณนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านค่ะพลตำรวจตรีนะคะ

ตำรวจทางหลวงในการบริหารจัดการจราจรครับ
แล้วเส้นทางตรงเอเชียที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ที่เราเช็คหน้าล่าสุดนะครับปริมาณรถมากแต่รถเคลื่อนตัวไปได้ครับ
เราได้บริหารจัดการกันตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา
ก็คือว่าช่วงต่างระดับบางปะอินเนี่ยเดิมเนี่ยขึ้นไปแล้วจากสี่ช่องทางเหลือสามช่อง
ทำให้รถต้องเบียดบนสะพาน เมื่อรถเบียดบนสะพานอัตราเร่งต่างๆก็จะทำให้ช้าลง
ทำให้รถติดสะสมเราก็ประสานกับแขวงการทาง
โดยท่านผู้ว่ารายการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านก็ได้ประสานแขวงการทางว่า
เรามีข้อมูลอย่างนี้เราต้องการให้ปรับเป็นสี่ช่องทาง
เราก็ได้ปรับตั้งแต่ปีใหม่ก็ปรากฏว่ารถสามารถไปได้นะครับ
และช่วงสงการเราสังเกตสองวันที่ผ่านมาเนี่ยรถก็เติมเข้ามา
แล้วก็สามารถที่จะขึ้นต่างระดับบางบินไปที่สายเหนือได้อย่างคล่องตัวครับ

ค่ะแปลว่าปีนี้สงกรานปีนี้ก็คือ
ประชาชนไม่มีความกังวลไม่ต้องกังวลในการเดินทางทุกเส้นทางเลยใช่ไหมคะ

ให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลเนี่ย
ได้รับความสะดวกให้มากที่สุดนะครับ
แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่ารถ รถที่มาใช้ในช่วงเทศกาลมีจำนวนมากนะครับ

เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเกิดความรู้สึกว่า
รถเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดขัดหรือว่าหยุดนิ่งเป็นเวลานานครับ
หรือถ้าหยุดนิ่งเราก็จะมีหน่วยขึ้นที่เร็วไปชี้แจงไปประชาสัมพันธ์ว่า
เนื่องจากมีอุบัติเหตุข้างหน้าเราก็จะรีบทำการคลี่คลาย

ค่ะก็อย่างที่ท่านได้ว่าไปนะคะว่าการจราจรโดยภาพรวมนะคะก็ถือว่า
เป็นปกตินะคะแล้วก็แม้ว่าจะมีรถปริมาณมากแต่ก็สามารถเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขณะที่อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะสภาพการจราจรค่ะ
บริเวณทางขึ้นต่างระดับบางปะอินนะคะเข้าสู่ถนนสายเอเชียค่ะ
่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือขณะนี้ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีนะคะแล้วก็มีสภาพเบาบางลงแล้วค่ะ
เนื่องจากรถนั้นนะคะสามารถเดินทางได้ทั้งหมดสี่ช่องทางหลักด้วยกันนะคะ
แม้ว่าจะต้องเหลือเพียงสองช่องทางก็ไม่ทำให้การจราจรบริเวณนั้นชะลอตัวหรือติดขัดแต่อย่างแต่แต่อย่างใดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการตั้งกลวยไว้นะคะจนจนจนจุดตรงจุดแยกค่ะเพื่อที่จะป้องกันรถแทรกเลนนะคะแล้วก็แยกรถที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะไม่ให้มากระจุกตัวไว้อยู่ที่เดียวกันด้วยค่ะ
สำหรับประชาชนท่านไหนนะคะที่ต้องการหลีกเลี่ยงเส้นทางต่างระดับบางปะอินนะคะตำรวจเองค่ะเขาก็ได้มีการแนะนำนะคะว่าให้สามารถไปได้ค่ะที่เส้นทางคลองหลวงธรรมศาสตร์นะคะทางด้านทิศตะวันตกค่ะ
ไปออกถนนสายสามสี่เจ็ดนะคะเพื่อที่จะทะลุอำเภอบางปะหันเข้าสู่ถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่บรรยากาศถนนเส้นนี้นะคะภาพรวมตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะบริเวณทางต่างระดับบางปะอินก็เกิดการชะลอตัวนะคะแล้วก็ติดขัดเล็กน้อยค่ะ
แต่ต่อมาได้มีการเปิดช่องทางพิเศษนะคะก็ทำให้การจราจรจุดนี้นั้นนะคะสามารถคลี่คลายลงได้ค่ะ
ค่ะโดยรวมแล้วนะคะการจราจรนะคะมุ่งสู่ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะก็ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะคะแล้วก็ไม่มีติดขัดสะสมค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการป้องกันนะคะรวมถึงเฝ้าระวังนะคะในทุกๆจุดค่ะโดยมีการตั้งนะคะให้ตำรวจเนี่ยมีการเฝ้าระวังนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็หากมีรถนะคะเข้ามาเติมสะสมอีกเมื่อไรนะคะก็จะสามารถช่องทางพิเศษได้ทันทีซึ่งในวันนี้นะคะทางตำรวจเองค่ะคาดว่าปริมาณรถนั้นนะคะจะเบาบาง
แล้วก็จะหมดไปนะคะภายในไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้ด้วยค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณบนถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยค่ะ ครับอ่า